ไหวเกี่ยวกับคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่
นะเด็กหญิงแห่งบ้านกกอกที่มุกดาหารนะครับ
สายวันนี้ครับ นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมที่มาดูแล
เกี่ยวกับเรื่องทีมทนายความให้กับคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่
วันนี้ไปกับคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่นะครับ
นายอนามัยนางสาวิตรีวงศรีชานะครับ
ไปที่ศาลจังหวัดมุกดาหารไปคัดเอกสารคำฟ้อง
คดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่
จากนั้นก็ไปต่อที่สำนักงานอายการจังหวัดมุกดาหาร
คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ไปยื่นคำร้องเรียกค่าเสียหาย
จากผู้ต้องหาในคดีของลูกสาวคดีน้องชมพู่
เรียกค่าเสียหายเป็นเงินสิบล้านสามแสนบาทนะฮะ

คือผู้ต้องหาในคดีน้องชมพู่ตอนนี้ก็มีอยู่สองคน

ก็คือนายชัยพลวิพาที่เป็นลุงเขยกับป้าแตนนะฮะ
พี่สาวของคุณแม่น้องชมพู่นะครับ
นายอนามัยนางสาวิตรีบอกว่าทางครอบครัวเห็นด้วยนะครับ
กับตัวเลขสิบล้านสามแสนบาทและทีมทนายความก็ได้หารือกันแล้ว
ตอนนี้รู้สึกอุ่นใจและดีใจที่มีหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือ
จากนี้ไปก็จะเป็นหน้าที่ของทางทีมทนายความที่จะดำเนินการต่อไป
ในการยื่นค่ายื่นเรียกร้องค่าเสียหายนะครับสิบล้านสามแสนบาทนะครับ
ทีนี้เรื่องของคดีน้องชมพู่เนี่ยคือถ้าจะบอกว่า
เป็นคดีมหากราบก็อาจจะว่าได้
เพราะว่ามันก็มีผลกระทบไปยังหลายบุคคลฟ้องร้องกันไปมานะครับ
ถ้าไม่เกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่เพียงอย่างเดียวนะครับ
ถ้าจะนับเฉพาะแค่ตัวของนายชัยพลวิพาหรือว่าลุงพลลุงเขยน้องชมพู่
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดีน้องชมพู่นะครับ
คือความจริงแล้วลุงพลเองก็มีอีกหลายคดีนะฮะ ค่ะ
วันนี้คุณชมพู่สรรพัฒน์เกษมชายวิวัฒน์ผู้สื่อข่าวของเรา
ไปคุยกับทนายสมเกียจโรจนะวรกมลทนายความของนายชัยพล เกี่ยวกับคดีต่างๆ
ทางฝากฝั่งของนายชัยพลเกี่ยวกับคดีที่มันเกิดขึ้นในช่วงเวลาของน้องชมพู่
นะฮะ นี่ฮะคุณชมพู่สลันพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเรานี่ชื่อชมพู่เหมือนกันนะฮะคุยกับทนายสมเกียรติ
บอกว่าทนายสมเกียจบอกว่าคดีลุงพลในความรับผิดชอบของทนายสมเกียจนะ
จะมีอยู่สามคดีคือคดีไม้มาฆ่าคดีลานพญานาคเรื่องการสร้างพญานาค
แล้วก็คดีที่ถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้สื่อข่าว ก็คือน้องฟ้านายณภัทรปราณีตพลกรัง
ผู้สื่อข่าวของช่องอมรินทีวี ส่วนคดีของน้องชมพู่เนี่ยทางทนายตั้มทนายสิทธาเขาเป็นผู้ดูแล
คดีแรกคือคดีไม้มาฆ่ากับคดีลานพญานาค เรื่องนี้อยู่ในระหว่างการนัดสืบพยานนะครับ
แล้วมีการสั่งระงับการก่อสร้างลานพญานาคเอาไว้แล้ว ซึ่งถ้าหากว่ามีคำสั่งว่ามีการบุกรุก
ก็ต้องมีการลื้อถอนต่อไป แล้วก็ขอย้ำว่าคดีที่ถูกกล่าวหาเรื่องการครอบครองไม้มะค่ากับการสร้างพญานาค
ในพื้นที่ดินตรงนั้นข้างบ้านลุงพล ตรงนี้ทนายสมเกียจบอกว่าลุงพลขอปฏิเสธคดีนี้ทั้งหมดนะฮะทั้งสองคดี
ส่วนคดีทำร้ายร่างกายนักข่าวทนายสมเกียจบอกว่าลุงพล ไม่เคยปฏิเสธนะ อ่านะฮะ แต่ก็คิดว่าคดีนี้เนี่ยน่าจะลอมชอมกันได้ ค่ะ
ก็ยังมีความหวังว่าน้องน้องน้องฟ้านภัสเนี่ยถ้ายังเห็นแก่ เอ่ออะไรอะไรความเป็นเพื่อนที่เคยมาอยู่กินด้วยกันเนาะรู้สึกว่าจะเคยเคยเคยสนิทกัน ค่ะ

ก่อนศาลตัดสินเนี่ยเขายังถอนได้ นะครับแค่นั้นเอง คดีสองคดีนี้ไม่ได้คดีที่ร้ายแรงอะไร นะครับ
เพราะว่า คือน้องฟ้าเองก็ไม่ได้บาดเจ็บสาหัสอะไรไม่มี เพียงแต่อาจจะตกใจ รู้สึกอึดอัดไม่สบายใจแล้วแต่จะเรียก นะครับ
ก็ก็อยากให้ให้มาลอมชอมากกว่าในความคิดเห็นส่วนตัวย้ำอีกทีหนึ่ง
ขณะที่นายชัยพลนะครับบอกว่าทุกคดีขอให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย
นี่ฮะคุณชมพู่สลันพัฒน์ได้ไปคุยด้วยนะ
ส่วนเรื่องคดีทำร้ายร่างกายผู้สื่อข่าวก็คือน้องฟ้า
ส่วนเรื่องของความใกล้ชิดคลุกคลีกันเนี่ยระหว่างลุงพลกับผู้สื่อข่าว
ของสถานีโทรทัศน์ช่องนี้ลุงพลบอกว่าก็มีความสนิทสนมกัน
แต่สุดท้ายก็มีการแจ้งความกันคนเคยใกล้ชิดสนิทสนมกัน
แต่สุดท้ายมีการไปแจ้งความกันก็เลยอยากฝากไปถึงน้องฟ้า
ถ้ายังเห็นว่ามีความรู้สึกที่ดีกับลุงพลก็อยากให้มาคุยกัน

ถ้าเกิดน้องฟ้านะครับมาถอนแจ้งความเรื่องทุกอย่างมันก็คงจะไม่บานปลายมาถึงขนาดนี้
ผมเองก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรที่จะไป ไป เรียกร้องอะไรจากเขาครับ
ให้เป็นสิทธิ์ของเขาดีกว่าตัวผมเองผมก็ได้พยายาม
ตอนนั้นก่อนที่จะมีการไปแจ้งความนะครับก่อนที่ไปแจ้งความเนี่ย
เคยติดต่อเข้าไปหา ผู้ใหญ่ของอมรินทร์นะครับแล้วก็ได้คุยแล้ว
แต่ตัวน้องฟ้าเองเขาไม่คุยกับลุง
ครับหลังจากนั้นมันก็มีการไปแจ้งความ ไปแจ้งความว่าลุงได้ทำร้ายเขา
จริงแล้ว ถ้าเขาไม่แจ้งก็ได้ ตั้งแต่แรก
ซึ่งพี่ติเองก็คุยกันรู้เรื่องครับแล้วก็โทษกัน
เพราะว่าสื่อก็อยู่กับผมนานก็หลายเดือนนะครับที่มาทำข่าว
ถ้าเกิดว่าตัวน้องฟ้าเองเนี่ยยังยังเห็นว่าตัวลุงเนี่ย ยัง
ยังมีส่วนที่ดีกันอยู่นะมีความรู้สึกดีกันอยู่
ถ้าน้องเขา จะมายอมความหรือการถอนฟ้องเนี่ย

ก็ไหนมีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่นะฮะ
เราก็เลยไปรวบยอดคดีต่างที่เกิดขึ้นกับลุงพลมาให้ฟังกัน นะคะ